ส่วนที่วัดนี้ค่ะวัดช่องสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ที่วัดแห่งนี้บอกว่ามีกุศโลบายสร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่
เพื่อสู้กับโควิดสิบเก้าทางวัดบอกว่าเดี๋ยววัดจะต้มน้ำสมุนไพร
สูตรโบราณดั้งเดิมร่างกายจะได้แข็งแรงเพื่อสู้กับโควิดสิบเก้า
คือวัดไม่ได้บอกว่ากินแล้วหายจากโรคโควิดสิบเก้านะคะ
วัดบอกว่ากินแล้วร่างกายจะแข็งแรง
เมื่อร่างกายเราแข็งแรงเราก็จะมีแรงสู้กับโรค
นี่ค่ะแล้วก็เป็นสูตรแบบโบราณมีขิงขาตะไคร้กระเทียมหอมแดง
แต่มีข้อแม้ใครจะมาดื่มน้ำต้มสมุนไพรที่วัดนะคะ
ต้องมีเจลล้างมือใส่หน้ากากอนามัย
อย่ามาแออัดกันเยอะต้องแบบเว้นระยะห่างตามมาตรการที่ภาครัฐกำหนดด้วย
เพื่อสู้นะไม่ใช่เพื่อรักษา ไม่ได้รักษานะย้ำอีกทีนะคะ
เดี๋ยวท่านจะเข้าใจผิด ใช่ทางวัดอยากจะให้กำลังใจไง
เป็นกุศโลบายของวัดเท่านั้นเองนี่ค่ะทุกคนเอาแก้วของตัวเองมานะคะ
คุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเราไปคุยกับ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสบอกว่าสูตรของการปรุงยาสมุนไพรนี้นะคะ
มาจากตำราสมุดข่อยโบราณอายุเป็นร้อยปี
จารึกไว้ในสมัยอายุทยา
ตกทอดมาจากปู่ทวดของพระครูวิสารสุตากรเจ้าอาวาสวัดช่องสมสาร
แล้วก็คนโบราณเขาเอาสูตรยานี้ค่ะมาให้
สมัยนั้นเนี่ยเขาต้มกินกันรักษาโรคหาที่ระบาดในยุคนั้นน่ะนะคะ
ก็มีขิงขาตะไคร้กระเทียมหอมแดงอย่างละหนึ่งกิโล
มีพริกไทยดำด้วยค่ะหนึ่งถ้วย
นี่คือสูตรนะคะ ทุกอย่างก็มีประโยชน์หมด
ไม่ได้มีอะไรอันตรายอะ
จะเป็นต้มยำแล้วล่ะฮะ ขโมยสูตร
โมยสูตรมาไม่มีไม่มีเนื้อสัตว์ค่ะ
อันเชิญนะคะเป็นพระบิดาแพทย์แผนโบราณ
สวดบทเจริญพระพุทธมนต์บทรัตนสูตร
แล้วก็มีคาถาป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ
เพื่อช่วยเสริมสรรพคุณยาสมุนไพร
อันนี้คือสิ่งที่เพิ่มเติมมาเราไม่สามารถทำเองได้ที่บ้านนี่ค่ะ
เมื่อโรคระบาดนี้เกิดขึ้นเนี่ย เรายาแผนปัจจุบันเนี่ย
เรายังไม่สามารถที่จะหาตัวยาที่สามารถจะรักษาได้
หลวงพ่อท่านก็เลยมองว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง
สรรพคุณในส่วนนี้ก็ถือว่า
เป็นยาสมุนไพรมันอาจจะช่วยสร้างในเรื่องของภูมิคุ้มกัน
ให้กับให้กับตัวคนที่ดื่มทานเข้าไป
แม้ว่ายังไม่เป็นก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเขา
หรือว่าถ้าเขาเป็นแล้วเนี่ยเราก็ยังบอกไม่ได้ว่ามันจะหายหรือไม่หาย
แต่อย่างหนึ่งคนที่ยังไม่เป็นเวลาดื่มเข้าไป
ก็ให้เขาเรียกว่าสำเนียกระวังตัวเองให้มากขึ้น
ในเมื่อคุณทานยาไปแล้วแต่ถ้าคุณไม่ระวังตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ส
ไม่ไม่มีผลอะไรแต่ว่ายานี้เป็นช่วยช่วยในเรื่องของกำลังใจมากกว่า
ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดช่องสมสารบอกว่า
สมุนไพรที่นำมาปรุงยายืนยันเลยว่าไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายแน่นอน
ก็เป็นของที่เราประกอบอาหารกันอยู่แล้วนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่นางนิดพิทักกรบอกว่า
โอ้โหกินน้ำสมุนไพรแล้วเนี่ยนะโล่งเลยสบายเลย
เชื่อว่าบำรุงร่างกายให้ร่างกายแข็งแรง

นี่ค่ะ
ไอมาเดือนกว่าแต่ป้าไม่ได้เป็นโควิด
ไอเดือนกว่าไอแรงแรงอะ
ก็มันก็ดีนะป้าไม่ได้นอนเลยกลางคืนอะ
ตอนกินเข้าไปมันก็ร้อนวูบไปนะแล้วก็หอมสมุนไพรหลายชนิด
นะแล้วก็กินเข้าไปแล้วก็นอนหลับดีขึ้น
มันก็เหมือนกับว่าจากที่เรากังวลอะไรแล้ว
นอนไม่ค่อยหลับมันก็เหมือนกับว่าเราสบายใจแล้ว
เราก็หลับดีขึ้นทุกอย่างอยู่ที่ใจ
ถ้าเราเชื่อว่าดีก็ดีใช่ไหม

แต่ป้าเชื่อไงป้าเชื่อป้าคิดว่า
ท่านเจ้าวาดท่านสัญหาของดีมาให้ชาวบ้าน